ถ้าสมมุติว่าได้แบงค์ประหลาดหรือว่ามีลักษณะแปลกๆมา

ยังไงก็อยากได้แบงค์จริงกลับคืนมา

ทุกแบบผมทุกบาททุกสตางค์ผมเอาหมด
ต้องตรวจเช็คนะคะ ซึ่งคนคนนี้นะคะเป็นพ่อค้าขายนาฬิกาที่จังหวัด ปทุมธานีใช่ครับ ครับ
แบงค์แปลกมานะคะบอกว่าเป็นแบงค์ราคาหนึ่งร้อยบาท
มีแถบสีขาวอยู่ตรงริม
บอกว่าแปลกก็จริงแต่ว่าไม่เอาไปคืนนะคะ
เก็บไว้เป็นที่ระลึกดีกว่าค่ะครับ
คิดดีคิดแปลกคิดแตกต่างนะคะสำหรับคุณสกลวุฒิโนเรียอายุ สี่สิบเก้า ปี
เป็นเจ้าของร้านขายนาฬิกาในตลาดไทม์สแควร์นะคะ
ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
เล่าว่าธนบัตรหนึ่งร้อยบาทที่มีลักษณะแปลกค่ะ
มีแถบสีขาวตามภาพเลยนะคะซึ่งต่างจากธนบัตรทั่วไป
ซึ่งจะมีแถบสีเงินเก็บไว้เป็นที่ระลึกสิคะ
แล้วก็มั่นใจด้วยว่าไม่ใช่แบงค์ปลอมแน่นอน

สามใบมาครับ ผมก็คิดว่า
แบงค์ขาดนะ ผมก็ไม่คงไม่เป็นไรเอาเทปขาวแปะ แต่ผมมาดูอีกทีมันไม่
ใช่ ดูแล้วดูอีกมันก็ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่รอยขาด ผมไม่
มั่นใจผมก็ต้องถามเพื่อนๆดูว่าเออแบงค์นี่แบงค์อะไร ผมก็ดมดู
อย่างมันก็ไม่ปลอมผมก็เลยเก็บไว้
คนเขาบอกว่าเขาไม่ได้คิดเห็นอะไรผมก็ ให้ไปยองหยอด
ตู้หรือไปที่ธนาคารดูผมก็ไม่ไป

แต่มั่นใจนะว่าบอกว่าไม่ใช่แบงค์ปลอมนะคะ

แบงค์นี้ไม่ใช่แบงค์ปลอมแต่น่าจะเป็นความผิดพลาดของเครื่องพิมพ์

เดียวในโลกก็ได้เออเอาสิ นั่นสินะ